มาถึงช่วงเวลาของการตรวจสอบสภาพอากาศกันแล้วนะคะ
คุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหนจังหวัดไหน

เพราะว่าคุณผู้ชมส่งเรื่องอากาศกันมาทุกวัน

โดยเฉพาะเรื่องของฝนตอนนี้อาจจะต้องบอกว่า
บางที่ที่อยากให้ตกก็ยังไม่ตกโดนใจ

แต่เดี๋ยวคุณคุปตนันบอกว่าจะมีคลิปคลิปหนึ่งมาให้ดู

เป็นฝนกลุ่มยักษ์ที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าแล้วก็ถล่มลงมา

นี่เป็นคลิปที่เคยถูกถ่ายไว้ได้ที่สหรัฐอเมริการัฐอริโซนา
สังเกตดูตรงบริเวณตรงกลาง

สังเกตว่ากลุ่มเมฆมหือมาเกิดขึ้น

ลักษณะก็คือเป็นกลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่ที่เทลงมาอย่างรุนแรง
รายงานเขาก็บอกว่าระเบิดฝนที่ถล่มลงมา
เกิดที่เมืองเล็กแห่งหนึ่งในเมืองทูซอน
ระเบิดฝนนี้นะครับมีความเร็วเฉลี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบไมล์ต่อชั่วโมง
แทกพื้นอย่างรุนแรงก่อนที่จะแตกระจาย
การครั้งนี้ก็ทำให้เกิดน้ำท่วมบริเวณดังกล่าวน้ำท่วมขังบริเวณดังกล่าว
ถือว่าเป็นหนึ่งเหตุการณ์ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ

แต่เมืองไทยของเราก็คงไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังกันหน่อยก็คือ
เรื่องของความรุนแรงของฟ้ามากกว่า

หลังจากนี้ไปต้นไปโอกาสการเกิดฝนเพิ่มขึ้น

ภัยพิบัตรอื่นต้องเฝ้าระวัง
เกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมกันนะครับ
กับระบบพยากรณากาศของไทยรัฐทีวี
คุณผู้ชมครับต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่า
ในระยะนี้ เมืองไทยของเรานั้นจะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนมากขึ้น
โดยเฉพาะกลุ่มฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
เพราะว่าตอนนี้เองมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามา
สร้างความแปรปวนให้กับลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา
ปัจจัยหลักก็คือเรื่องของกระแสลมนะครับ
หอบเอาความชื้นจากทะเลพัดเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรา
และที่สำคัญตอนนี้มีกระแสลมจากทั้งสองทิศทางพัดเข้ามาในเมืองของเรา

ชนกันแบบนี้เราเรียกว่าการพัดสอบกันของกระแสลมนะครับ
ทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
ทำให้เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรงเกิดขึ้น
กระแสลมที่ว่านี้ก็คือกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้
หอบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้
เข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลาง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
อีกหนึ่งทิศทางเป็นกระแสลมจากทิศตะวันตกนะครับ
เป็นกระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้
อบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอพัดเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
ตั้งแต่กลางเดือนที่ผ่านมานะครับ
ส่งผลให้ตอนนี้ความชื้นในเมืองไทยค่อนข้างเยอะทีเดียว
แน่นอนครับจุดต่างที่เป็นแนวปะทะของกระแสลม
ว่าจะเป็นตามภูเขาหรือว่าบริเวณที่มีป่าไม้เยอะ
ก็สามารถที่จะเหนียวนำทำให้เกิดการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนเกิดขึ้นได้
และแน่นอนครับแนวที่มีการปะทะอยู่ส่วนใหญ่นั้นบริเวณใจกลางประเทศ
ก็จะมีการเกิด การก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองเกิด
ขึ้นนะครับมีทั้งฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรง
โดยหลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ฝนเป็นอย่างไร

ว่า เป็นการรวบ
รวมข้อมูลประมาณเมฆที่ปกคลุมเมืองไทยของเรา
ตั้งแต่ สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้นะครับ
ก่อตัวของกลุ่มเมฆหนาตาละทีเดียว
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
ล่าสุดตอนนี้มีรายงานว่ามีหลายพื้นที่ครับที่มีการก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้น
ภาคเหนือจังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่น่านลำปางอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์แม่ฮ่องสอนและบริเวณจังหวัดตากนะครับ
ส่วนภาคอีสานนั้นตกที่บริเวณจังหวัดบึงกาล
ภาคกลางครับมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยบริเวณจังหวัดกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ

ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดระยองจังหวัดตราดภาคใต้นั้นมีตกหลายจุดเลยทีเดียว
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดประจวบคิริขันธ์ชุมพรระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราช
ใครที่จะออกจากบ้านไปทำกิจกรรมกลางแจ้งในพื้นที่ดังกล่าวต้องระวังด้วย
และนอกจากนี้เองทางกรมบุตุนิยมวิทยาก็มีการประกาศนะครับว่า
มีพื้นที่ในวันนี้ที่อาจจะต้องเจอกับฝนที่ตกอย่างหนักส่วนใหญ่นั้นยังคงเป็นจุดเดิม
นั่นก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกและบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน
ประกอบไปด้วยจังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราด จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และบริเวณจังหวัดกระบี่นะครับ
นี่คือพื้นที่ที่อาจจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเพราะว่าก่อนหน้านี้มีฝนตกอย่างหนักแล้วก็ตกต่อเนื่องในพื้นที่ดังกล่าว
ฝนที่สะสมตามภูเขาอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นในพื้นที่ได้
ส่วนนี้เป็นการคำนวณปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมาสะสมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้
แสดงผลเป็นพื้นที่สีเขียวในแผนที่ประเทศไทยของเรานะครับ
นั่นก็หมายความว่าพื้นที่ที่จะมีปริมาณฝนตกฝนเทลงมาในวันนี้
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทย
อกจากนี้ยังมีพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
ภาคตะวันออกตามแนวชายฝั่งระยองจันทบุรีจังหวัดตราดนะครับ
พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่จะมีฝนเทลงมาในวันนี้
จากการตรวจสอบช่วงสายนี้ก็มีโปรไฟล์อยู่บ้างนะครับ
เขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร

จะเริ่มเยอะตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปครับ
ในบริเวณพื้นที่จังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีนะครับ
จังหวัดเลยอุตรดิษฐ์สุโขทัยแพร่น่านนะครับ

หลังจากนั้นครับช่วงเย็น ฝนนั้นเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก
รวมไปถึงพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกนะครับ
แล้วก็ช่วงค่ำนั้นจะไปเน้นตกอย่างต่อเนื่อง

เฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตกหนักบางพื้นที่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเชียงรายพิศนุโลก
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดอุตรดิษฐ์สุโขทัย
พื้นที่เหล่านี้ต้องระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่า
หลังจากนี้เป็นต้นไปโอกาสการเกิดฝนจะเพิ่มมากขึ้น
ส่วนพื้นที่ภาคใต้นั้นก็เน้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนบนนะครับ
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่พื้นที่เหล่านี้มีโอกาสเกิดฝนตกเป็นระยะระยะ
ส่วนสถานการณ์คลื่นลมต้องระวังกันหน่อยครับ
ในบริเวณพื้นที่อันดามันตอนบนตอนนี้หลังจากที่กระแสลมตะวันตกเฉียงใต้
ซึ่งเป็นมรสุมฤดูฝนอ่อนกำลังลงทำให้คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ในขณะที่ฝั่งอ่าวไทยบริเวณใกล้ชายฝั่งคลื่นมีความสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับ
ห่างออกไปจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
และบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตร
นี่คือภาพรวมสถานการณ์คลื่นสถานการณ์ฝนนะครับ
ส่วนอุณหภูมิจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าในวันนี้เอง
อุณหภูมิสูงสุดนั้นคาดการณ์ว่าจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียส
บริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับ
หลังจากฝนที่ตกมาวันนี้นั้นอาจจะช่วยบรรเทาสถานการณ์ความร้อนได้บ้างในบางพื้นที่นะครับ
อุณหภูมิในวันพรุ่งนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
ส่วนพื้นที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับตอนกลางอุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด จนถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียส
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นทั่วไทย
มาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบในวันนี้นั้น โอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อุณหภูมิวันนี้ลดต่ำลงจากเมื่อวานมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียสในช่วงบ่ายต่ำสุดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
จากการตรวจสอบสถานการณ์ฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้
พบว่าโอกาสการเกิดฝนอย่างที่ได้แจ้งไปนะครับเกิดตั้งแต่ช่วงสายเป็นต้นไปโอกาสตกเยอะหน่อยก็คือช่วงเก้าโมงถึงสิบโมงนะครับ
แต่ว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกมาอาจจะไม่มากนักส่วนใหญ่นั้นจะเน้นตกในบริเวณฝั่งตะวันตกของพื้นที่กรุงเทพมหานคร
และได้อย่างที่ได้เน้นย้ำไว้นะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อยโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือ
คงต้องเฝ้าตรวจสอบสภาพอากาศเป็นพิเศษเพราะว่าจะเริ่มมีการก่อตัวของร่องฝนนั่นก็คือบริเวณที่มีฝนตกชุกเป็นพิเศษ
พาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนไปจนถึงกลางเดือนมิถุนายนนะครับ
หลังจากผ่านพ้นกลางเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปร่องฝนนี้จะเลื่อนขึ้นไปอยู่บริเวณทางตอนบนหรือว่าเหนือประเทศไทยของเรา
นั่นก็หมายความว่าช่วงเวลาดังกล่าวนั้นจะเข้าสู่ภาวะฝนทิ้งช่วงแน่นอนครับ
ก่อตัวของร่องฝนแบบนี้มีผลต่อปริมาณน้ำที่จะเทลงมาตามแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่าง
การเฝ้าระวังการบริหารจัดการน้ำนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็จำเป็นเพื่อที่จะไม่ทำให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นจากภัยพิบัติที่ตามมานะครับ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ โดยคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐ
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ